ครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของนักธุรกิจไทยแล้วก็คนไทยด้วยนะครับ
เพราะว่าสโมสรในระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยแน่นอนว่ามีหลายสโมสรด้วยกัน
ก็ได้รับการคัดเลือกเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับในบรรดาผู้บริหารสโมสร
ที่สามารถบริหารงานได้ดีที่สุดครับ
ก็ได้จัดอันดับสโมสรที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับในเรื่องของการบริหารครับ
ปรากฏว่าตระกูลศรีวัฒนประภาครับ
ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บริหารสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดา ยี่สิบ ทีมครับ
ด้วยเหตุผลของการยกระดับทีมขึ้นมาสู่หัวตาราง
เข้ามาเป็นกุญสือซึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์สโมสรอย่างยิ่ง
เรามาดูกันนิดนึงครับว่า อันดับสามอันดับแรกเนี่ยมีใครกันบ้าง
ครับมาดูท้ายตารางกันบ้าง
เหตุผลก็คือการที่ไม่สามารถพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้สักทีในยุคการบริหารของเขาครับ
แล้วก็ติดเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ